เขาก็ฝากเตือนสาธุชนทุกท่านที่ไปที่วัดแห่งนั้นครับ
โอ้ยนี่ครับที่วัดม่วงนะฮะ
ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าตะลึงงึงงันแล้วก็ยืนอมยิ้มอยู่หน้าวัด

เจอกับรูปปั้นยมทูป รูปปั้นยมทูตและผีเปรตที่บริเวณแดนนรก
สวมใส่แมสภาพปิดปากป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
หลายคนมาถ่ายรูป แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียล

ก็นั่นน่ะดิเรียกว่าเป็นการลนลงจริงนะครับ
ว่าให้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัยในการใส่แมสในช่วงนี้นะครับ
ไปถามคุณลุงตรีเนธเมฆรักษากิจอายุเจ็ดสิบหกปีวัยยาวัชกรวัด
เขาเล่าว่าวัดม่วงเนี่ยตอนนี้เปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
มาไหว้พระขอพรแล้วก็ชมแดนนรกสวรรค์

โดยที่บริเวณแดนนรกเนี่ยจะมีรูปปั้นยมทูตและผีเปรตใส่แมสผ้า
เป็นการสอนถึงนะว่าในช่วงนี้ทุกคนต้องปรับตัวนะ
ในการดำเนินชีวิตในช่วงที่โรคโควิดมันระบาด
เป็นการเตือนและให้จดจำในสิ่งที่ดี
ว่าง่ายนรกสวรรค์ก็ยังต้อง สวมใส่หน้ากากอนามัย

แต่ในเมื่อไปแล้วที่นี่คุณต้องไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ด้วย

พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
เขาว่าอย่างนั้นนะ นี่นี่ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะไปสัก แล้วต้องไปทำยังไงคะ
ระขอพรแล้วก็ต้องใช้มือไปสัมผัสที่ปลายนิ้วของหลวงพ่อ
แล้วอธิษฐานเลย อธิษฐานในสิ่งที่อยากจะได้ อธิษฐานเหรอ
สมหวังในเรื่องหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาบมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อยากจะขออะไรก็ไปขอแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าก็ไม่ใช่ว่าได้กันทุกคน
สิ่งที่คุณไปขอแล้วคุณอยากได้อะไรคุณต้องตั้งใจที่จะทำในสิ่งนั้นด้วยนะครับ
ถูกต้องอย่าลืมนะล้างมือด้วยนะ จะทำพิธีเรียบร้อยเข้าวัดแล้วออกมาก็ล้างมือให้สะอาดนะจ๊ะ
เป็นจุดสัมผัสร่วมเนาะนะคะแล้วยืนห่างกันยังไงความปลอดภัยสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ